ที่ช่วงนี้เนี่ยหลายพื้นที่ก็บอกเอาแน่เอานอนไม่ได้

แต่ทีนี้ไปดูที่นี่กันหน่อยค่ะที่จังหวัดตรัง

แต่มันมีพายุลูกเห็บมาด้วย
แล้วเขาบอกว่าไม่มีมานานในรอบเป็นสิบปีแล้ว
ลองไปดูหน่อยค่ะเพราะมีประชาชนในพื้นที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ ค่ะ โอ้ไปอยู่ลูกครับในรอบหลายปีไม่เคยมี โอ้ยตกนัก โอ้ ลูกครับมาแล้ว
เนี่ยซาแล้วซาแล้ว นู่นเลยบนหลังคอนู่นดินอยู่ป้องป้องป้องป้องนู่น ไม่รู้ว่ามันเสียงดังแบบดังแบบน่ากลัวมากไฟดับไปแล้วตอนนี้ที่ โอ้ยเนี่ย
เนี้ยชาวบ้านแถวนั้นเขาถ่ายเอาไว้นะคะในคลิปก็บอกเลยเขาบอกว่าโหน่ากลัว
มากแล้วดูสิตอนที่เขาเอามือไปรองอะคือจะอยากจะรู้ขนาดของมันอะว่า
มันเม็ดใหญ่สักเท่าไหร่คุณผู้ชมดู มันไม่ได้เล็กนะ แล้วถ้าเกิดว่าตกลง
มาแรงขนาดนี้ถ้าคุณยืนอยู่กลางถนนมีโอกาสหัวแตกก็ได้
มือนกันนะคือในมือดิฉันยังว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะเมื่อกี้
ที่เห็นตรงพื้นอะบางก้อนมันประมาณก้อนน้ำแข็งยูนิตก็มีนะ คือเพราะฉะนั้นมันก็ ใช่
มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กปน ค่ะใช่เหมือนพี่ปอบอกนั่นแหละนะคะอันนี้เกิดขึ้น
ที่อำเภอห้วยยอดค่ะโอ้โหลูกเห็บขนาดนี้ต้นไม้เนี่ยล้มทับเสาไฟฟ้าหักโค่นขวางทางจราจรเลยนะแล้วก็
มีรถยนต์ประชาชนหนึ่งคันถูกต้นไม้และเสาไฟฟ้าล้มทับอีกต่างหากที่สำคัญ
คือภาพนี้คุณผู้ชมคือมีคนขับเขาอยู่ในรถด้วย
แล้วเจอเสาไฟฟ้าล้มทับแบบนี้เขาติดอยู่ภายในได้รับ
บาดเจ็บนะคะกู้ภัยต้องเร่งให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลห้วยยอดค่ะทางด้านของ
นายอำเภอห้วยยอดนะนายสำคัญอรไทยก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไป
ช่วยเหลือประชาชนแล้วนะคะเนี่ยแหละค่ะสภาพรถที่ได้รับความเสียหาย โอ้น่ากลัวจริงๆ แล้วไปสำรวจความ อืม ค่ะ
เสียหายสามชุมชนในเขตเทศบาลตำบลห้วยยอดค่ะทีนี้ตอน
เบื้องต้นมันก็จะมีเรื่องของระบบไฟฟ้าด้วยใช่ไหมที่เราต้องระมัดระวัง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลห้วยยอดค่ะเขาก็เอา
เลื่อยเลื่อยยนเนี่ยลงพื้นที่ไปตัดต้นไม้นะเพราะว่ามันจะ
มีต้นไม้ใหญ่ที่มันล้มขวางถนนอยู่แบบนี้แล้วก็ต้องเร่งทำการ
เปิดการจราจรทีนี้หลายคนถามมันอันตรายนะเรื่องกระแสไฟฟ้า
ทำยังไงเขาบอกการจ่ายกระแสไฟฟ้าณเวลานี้
จะสามารถทำได้เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันมีต้น
ไม้ไปล้มทับเสาไฟอย่างที่เราเห็นและอุปกรณ์ต่างๆนะคะเขาได้รับความ
เสียหายอันนี้เขาบอกเลยว่าถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่หนักที่สุดในรอบหลาย
มีประชาชนในพื้นที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ
เนี่ยไปลงพื้นที่ที่อำเภอห้วยยอดแล้วก็ไปเจอเลยว่าการไฟฟ้า
ส่วนภูมิภาคของอำเภอห้วยยอดเนี่ยเขาก็ระดมทีมงานนะคะมาช่วยกันดูแลแล้วก็มา
ซ่อมแซมระบบจ่ายไฟทั้งหมดเพราะเอาจริงๆประชาชนไม่
มีไฟใช้ก็เดือดร้อนเหมือนกัน และเขาบอกไว้ว่าคาดว่าระบบไฟ
ฟ้านะคะจะสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติทั้งอำเภอนะในช่วงสักเวลาประมาณ สิบเจ็ด
ทีนี้คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์นี้ทำให้เราต้องไปติดตาม
ติดตามกันหน่อยเรื่องของการพยากรอากาศ

ตุนิยมวิทยาค่ะก็มีการออกประกาศนะคะว่า
ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศแปรปรวนนะ

มีลูกเห็บตกในบางพื้นที่เกิดขึ้น

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางก็จะมีฝนตกหนักในบางแห่ง
หลังจากนั้นเนี่ยอุณหภูมิจะเริ่มลดลงค่ะ
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย

ส่วนภาคอื่นเนี่ยจะลดลงเหมือนกันนะ

เอาเป็นว่าขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน
ต้องดูแลสุขภาพและอากาศมันเปลี่ยนแปลง
มีปัญหาเรื่องพายุฝนฟ้าขนอง
อันตรายให้ระมัดระวัง อืม
อย่างที่บอกอย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ

หรือป้ายโฆษณาที่มันไม่แข็งแรง
ก็แล้วกันค่ะ ถ้ามีพายุฝนอย่างเงี้ยนะ